ผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยระทึกที่ร้านอาหารในกรุงเทพนะฮะ
ชื่อร้านปัญญาซีฟู้ดผู้คนกำลังนั่งทานข้าวกันอยู่นะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งคลั่งนะครับถือมีดเนี่ยวิ่งแล้วก็เข้ามาในร้าน
อารวาสจะทำร้ายผู้คนแต่มีชายคนหนึ่งเขาช่วยระงับเหตุเอาไว้ได้นะครับ
นี่ฮะช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับช่วงทุ่มหนึ่งนะฮะ
นี่ผู้ชายคนนี้ฟันกระจกหน้าร้านแตกถือมีดยาวเข้ามาโวยวาย
วิ่งหนีออกไปเลยอ่า แล้วดูโต๊ะตรงกลางนะครับ
คือคนแก่ทั้งนั้น ใช่มีแต่ผู้สูงอายุอะค่ะ
ก็วิ่งกันไม่ไหวหรอกฮะตอนที่มาถึงนี่กำลังนั่งทานข้าวกันอยู่นะ
อันนี้เป็นกล้องอีกมุมนึงนะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นอกร้านก่อนนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ไปอลวาดอยู่นอกร้านก่อน
ฟันตู้ปงตู้ปลาเขาจนแบบแตกเสียหายหมด

ทีแรกถือมีดมาสองเล่มนะฮะนี่
นี่คุณนี่ลุงคนนี้นั่งอยู่ต้องวิ่งฟันกระจกโครมเข้าไปเห็นไหม
น่าจะเหยียบแหม
นี่แล้วจะไปฟันตรงนู้นต่อเจอเก้าอี้ทุ่มใส่
แล้ววิ่งหนีไปนู่นเลยนะฮะ
ตรงกลางนี่โอ้โหดูสิฮะคุณลุงคุณป้านะครับ
แกก็วิ่งกันไม่ไหวแล้วฮะตอนนั้นก็หมอบกันนะครับ
ถ้าไม่มีใครเข้ามารองับเหตุนี่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากนั้นเนี่ยพอมีเหตุการณ์ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทางนี่ฮะดรนิกนะฮะก็เป็นสมาชิกของทางพรรคไทยสร้างไทยนะครับ
ที่มีคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์เป็นหัวหน้าพักนะครับ
ทางเพจของภาคไทยสร้างไทยด้วยก็โพสต์นะครับบอกว่า
ผู้ชายที่ระงับเหตุแล้วก็ทุ่มเก้าอี้ใส่คนก่อเหตุเนี่ยจนวิ่งหนีออกไปนอกร้านนะฮะ
ชื่อคุณสไปร์นะครับ นายรัตนมงคลเลิศทวีวิทย์นี่
คนนี้นะฮะนี่เพจของไทยสร้างไทยนะฮะ
คุณสไปร์เนี่ยเป็นอดีตผู้สมัครสสกทมเขตดินแดงของพรรคไทยสร้างไทย
ค่ะอ่านี่นะครับ ก็สามารถระงับเหตุไว้ได้
คุณสไปร์ก็เดินตามไปดูนี่ลูกค้าแตกตื่นกันหมดนะฮะทุกคนก็บอกโอ้ต้องขอบคุณจริง
ไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่า มันจะต่อเนื่องบานปลายอะไรหรือเปล่า
หลังจากนั้นตำรวจก็มานะฮะในที่เกิดเหตุนะครับ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ
มีกล้องวงจรปิดช่วงก่อนเกิดเหตุนะฮะนี่คุณสปายนะฮะที่ทางร้านมาขอบคุณ
อันนี้ช่วงก่อนก่อนจะเข้าไปในร้านนะครับเห็นไหมฮะเดินถือมีดมาแล้ว
ผู้ชายคนนี้นะครับ มีดยาวนี่ถือมาในมือสองข้างเลยนะฮะ
ซอยประเสริฐมนูกิจ ยี่สิบห้านี่ฮะ ค่ำเมื่อวานนี้ เดินไปทางปากซอยนะครับ
ประเสริฐมนูลกิจยี่สิบห้าแล้วก็มุ่งไปที่ร้านปัญญาซีฟู้ด
ร้านที่เกิดเหตุนะครับ นี่มาแล้วนะฮะ ข้ามเข้ามาข้ามไป
แล้วก็เอามีดคู่เนี่ยฟันพื้นก่อนแล้วไปหาเรื่องพนักงานที่ยืนคุมตู้ปลาอยู่
เขาขายซีฟู้ดไงปัญญาซีฟู้ด นี่ฮะแล้วก็ กวัดแกว่งอาวุธเข้าไป
เครื่องมีดเข้าไปในร้าน นี่เดี๋ยวดูฟันนี่นี่ฟันพื้น
ฟันตู้ปลาแตกเห็นไหม เออพนักงานเขาก็วิ่งกันก่อนแล้ว โอ้น่ากลัวค่ะ
มีดคู่มาเลยนะฮะ จากนั้นเนี่ย ก็เข้าไปในตัวร้านด้านในที่มีคนนั่งทานอาหารกันอยู่
อันนี้ที่อยู่ในมุมนี้เห็นไหมโครมเข้าไปเห็นไหมฮะ
คือพอเข้าไปด้านในเนี่ยก็จะเห็นว่าฟันกระจกหน้าทางประตูทางเข้าก่อนเลย นะฮะ ค่ะ
นี่ คนก็แตกตื่นนี่เห็นไหมคุณลุงคุณป้าท่านก็หมอบท่านก็วิ่งไม่ไหวอะ
นี่แล้วท่าทางจะไม่หยุดนะฮะเจอคุณสไปร์เข้าไป ทุ่มเก้าอี้ใส่วิ่งหนีนู่นไปนู่นเลยฮะ
โอ้โห ไม่งั้นมาไล่ฟันคนแถวนั้นนี่ยุ่งเลยนะฮะ
ทุกผู้ชมครับคุณบอมก็ไปที่ร้านปัญญาซีฟู้ดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานวันนี้ข้าวของเครื่องใช้ก็ยังเสียหายหลายสิ่งหลายอย่าง
นี่อันนี้ มุมตอนไปนะฮะตอนออกไป โอ้โหดูสิ ไปนู่นเลย
แม่ น่าจะเหยียบกระจกที่แตกให้แม่ให้ให้ขามันเจ็บเหลือเกินนะ
มิ้วเห็นเหมือนเหยียบอยู่เหมือนกันนะแต่ดูเหมือนจะไม่รู้สึกอะไร
ยังวิ่งไปต่อได้อีกเห็นไหมนี่อันนี้ที่ร้านฮะที่คุณคุณบอมลงพื้นที่ไปนะครับ
ตู้ปลากระจกหน้าร้านแตกพังเสียหายหมด
พนักงานที่ร้านบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยมาถึงก็คลั่งมาเลยนะครับ
นอกจากพฤติกรรมเหมือนที่เห็นในกล้องวงจรปิดแล้วยังตะโกนบอกให้พวกมึงออกไป
แล้วใช้มีดเนี่ยฟันตู้กระจกต่างจนต้องหนีกันก่อนตอนนั้นนะครับ
ส่วนเจ้าของร้านนะครับคุณปัญญานะฮะร้านปัญญาซีฟู้ด
คุณปัญญาบอกว่าเปิดร้านมาสิบกว่าปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
ต้องขอบคุณลูกค้าจริงนะฮะก็คืออดีตผู้สมัครสอสอของพรรคไทยสร้างไทยเนี่ย

แขกเราแขกผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นแหละเราไม่มีแขกหรือว่ามาแล้วว่ากินแล้ว
ส่วนคุณสปายนะครับวันนี้คุณบอมก็ได้คุยด้วย
คุณสปายบอกโอ้โหไม่ต้องถึงขั้นยกย่องว่าเป็นฮีโร่อะไรหรอก
เดี๋ยวมันจะบานปลาย เราเป็นนักการเมืองนะเราก็ มารับใช้ประชาชนแต่ในภาพที่เราเห็นเนี่ยมันเป็น มันเป็น
สามัญสำนึกแล้วกันที่เราต้องทำมันตัดสินใจแค่เสี้ยวนาทีมันไม่ได้มีเหตุผลซับซ้อนอะไรวันนั้นภาพที่เราเห็นก็คือผู้สูงอายุทุกท่านเนี่ยท่านกลัว แล้วก็อาการของ
ผู้ก่อเหตุเนี่ย มีความรุนแรง และไม่มีสติ อ่านี่ซ้ายมือก็เป็นคลิปที่
เขาโพสต์เอาไว้หลังจากเกิดเหตุเมื่อวานนะ ที่ทางเจ้าของร้านเขาก็

คุณบอมก็ลงพื้นที่ไปก็ทราบว่าอยู่แถวซอยประเสริฐมนูลกิจยี่สิบห้านั่นแหละนะครับ
ตามไปเจอภรรยานะฮะภรรยาของคนก่อเหตุนะครับ
ชื่อกันทรากรนะฮะอายุสี่สิบห้าบอกว่าสามีเนี่ยชื่อธวัชชัยอายุยี่สิบเจ็ด
ปกติเขาไม่ดื่มเหล้าไม่เสพยานะแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เขากลับบ้านที่บุรีรำแล้วพอกลับมากรุงเทพเนี่ย
พฤติกรรมมันเปลี่ยนไปเพ้อพูดคนเดียว
ชอบเดินจุดทูบไหว้ตามสถานที่ต่าง
ไม่รู้ไปทำอะไรผิดแล้วผีเข้าหรือเปล่า

โอ้โหอะไรผีมันจะโหดคลั่งขนาดนี้นะ
เธอบอกเธอยังติดต่อสามีไม่ได้เหมือนกัน
อยากให้ตำรวจเนี่ยจับให้ได้โดยเร็ว
แล้วก็ฝากขอโทษไปยังเจ้าของร้านด้วย
ไม่กินเหล้าค่ะเลิกมาสามปีกว่าแล้ว
ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่ยุ่งเกี่ยวเลย ไม่ได้ยุ่งเกี่ยว แต่อาการเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เขาไปทำอะไร ใช่ คือไม่ เขาไปเรื่องที่ เป็นเรื่องเรื่องโอนที่กันที่
บ้าน อืม ในมุมพี่คิดว่า แกน่าจะไปทำอะไรผิดทำอะไร พี่ว่าน่าจะโดนอะไร
มาสิ่งที่เรามองไม่เห็น
ภรรยาบอกก็ไม่รู้เรื่อง
เหมือนกันนะฮะแต่ล่าสุดนะครับหนึ่งทุ่มที่ผ่านมา คน

นี่ยังเสื้อเมื่อวานเลยนะในกล้องวงจรปิดนี่คนนี้เลยนะฮะเขาบอก
ที่ทำลงไปเนี่ยเขาเมาเมาแล้วก็เครียดด้วย

เป็นไงไปกินเหล้า ใช่ แอบเมียกินครับ
เวลาเราเมานี่เราขาดสติเหรอฮะ
ใช่ครับบางทีเมาผมว่าจะเลิกแล้วเนี่ย ผม อืม
วันนั้นผมแอบกิน อืม ผมเครียดด้วยแหละ

เซ็งแบบว่าเซ็งไปทั่วพี่คิดไปทั่วผม
เรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างนี้พี่
เมียกินเหล้าค่ะเพราะเมียบอกว่าเลิกกินเหล้านานแล้วค่ะ

แล้วพูดพูดเมื่อกี้หันไปเหลเมียด้วยนะคะ

เมียก็นั่งแบบอ้าวยุ่งเลยทีนี้ตายแล้ว

ยังไงไปหาตำรวจด้วยนะฮะไปรับผิดชอบกับการกระทำด้วยนะครับ